ดับสยองเลยครับคุณผู้ชมฮะช่างเชื่อมเหล็กที่นครศรีธรรมราช
ถังน้ำอะ สองพันลิตร ลงมาทับเขา เออโอ้โฮ
โอ้โหโอ้โหคาที่เลยคุณผู้ชมที่เกิดเหตุอยู่หน้าอาคาร

เดี๋ยวจะเห็นรถกระบะสีเทานะคุณผู้ชมจอดอยู่หน้าอาคารเลย
นี่ฮะคันนี้เนี่ยทางขวานี่นะแล้วท้ายกระบะมีร่างผู้ตายครับชื่อนายนัทวัฒน์
หานพิทักษ์วงศาอายุสี่สิบแปดปีเป็นชาวอำเภอท่าสารา
จริงแล้วญาติกับเพื่อนเขาพยายามจะอุ้มนายนัทวัฒน์เนี่ย
ขึ้นรถจะไปส่งโรงพยาบาลแล้วนะ แต่ไม่ทันครับเขาเสียชีวิตไปแล้วครับ
ญาติกับเพื่อนก็เลยแจ้งตำรวจสภเมืองนครศรีธรรมราชแล้วก็กู้ภัยมาตรวจสอบ
เหตุเกิดสิบโมงเช้าเมื่อวานนี้ จุดที่โดนแทงน้ำตกใส่นั้นเนี่ยมันอยู่หลังอาคารพาณิชย์ครับ
โอ้โห แล้วแท้งน้ำก็ใหญ่ด้วย สองพัน ลิตร ตอนนั้นเปิดน้ำใส่แท้งอยู่ตลอดเวลา
คาดว่าพอน้ำมันใกล้เต็มถังเนี่ยคุณผู้ชมซึ่งมีน้ำหนักเกือบ สองพัน ลิตร
โครงเหล็กขาตั้งมันยังไม่แข็งแรงพอไงรับน้ำหนักไม่ไหวครับ หักลงมาเลย
แทงน้ำก็ล้มลงมาด้วยทับคุณนัทวัฒน์อย่างแรงก็เลยเสียชีวิต
ทางญาติไม่ติดใจสาเหตุการเสียชีวิตนะครับก็มอบศพให้กลับไปประกอบพิธีทางศาสนาต่อไป
แสดงความเสียใจด้วยค่ะโอ้โหนี่แท้งขนาดใหญ่เลยฮะ